นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเมืองไทยก็มาเที่ยวมูเตลูบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
กระแสครูกายแก้วเนี่ยมาแรงก่อนหน้านี้
แต่ตอนนี้มีใหม่แล้วครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
พาไปดูองค์เทพสี่หูห้าตา
องค์ใหญ่มากแต่นี่ถ่ายไกลจะดูเล็กหน่อย
ถ้าใกล้เนี่ยสูงประมาณตึกแปดชั้นนะฮะ
เมตรครับ องค์สี่หูห้าตาบ้างก็เรียกเทพสี่หูห้าตา
บางคนเรียกแมงสี่หูห้าตา
ลักษณะของเขาจะคล้ายกับหมีคือมีขนตามตัว
และจุดเด่นก็คือมีสี่หูมีห้าตาครับนี่นะฮะ
รูปปั้นเทพสี่หูห้าตาองค์นี้เนี่ยสูง ยี่สิบสี่ เมตร
ตั้งตระหง่านภายในมูลนิธิสุบินนิมิตรริมคลองประปาครับ
ที่อำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรี เด่นเลยครับ
แต่นี่ยังสร้างได้แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเหลืออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวจะมีขนาดข้างด้วยพญานาคอีกสององค์นะ

นักท่องเที่ยวก็จะเห็นว่ามีทั้งคนไทยต่างชาติ
โซนเอเชียมาเยอะครับที่นี่นะฮะ
คนจีนไต้หวันฮ่องกงมากราบไหว้บูชาการขอโชคขอลาบ
เชื่อว่าจะได้โชคได้ลาบได้เงินได้ทอง
และเป็นผู้จัดสร้างเทพ สี่หูห้าตาบอกว่า อ่าโอ
เดิมทีเนี่ยอาจารย์สุบินท่านนี้

มีโอกาสเรียนรู้วิชาอาคมต่าง
สุดท้ายตัดสินใจศึกออกมาช่วยประชาชน
อาจจะถูกคอรหาว่าไม่เหมาะสม
ก็ศึกมาแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนในรูปแบบต่าง

เทพสี่หูห้าตาหรืออย่างที่บอ กว่า แมงสี่หูห้าตาเนี่ย แถวๆนี่แหละมา
เป็นองค์เทพในตำนานของชาวล้านนาหลายร้อยปีนะครับพี่มิ้วคุณผู้ชมครับ
บางคนอาจจะเคยรู้จักบางคนอาจจะยังไม่เคย
นี่องค์จำลองถ้าสร้างเสร็จจะมีพญานาคขนาดข้างซ้ายขวา
แบบที่เห็นนี่แหละครับและเห็นไหมท่านยืนอยู่บนกองเงินกองทอง
นั่นน่ะ มีตำนานครับ ครูบาชัยวงศาแห่งวัดพระพุทธบาทห้วยต้ม
ที่อำเภอลีลำพูนเนี่ยท่านเล่าว่าร่างแท้จริงของเทพสี่หูห้าตา
คือพระอินทร์แปลงกายบ้างก็บอกว่าพระอินทร์จำแรงพระอินทร์แปลงครับ
มาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงเลยครับแล้วแปลงลงมาเป็นลักษณะเหมือนสัตว์เป็นหมี
มีขนและสีดำมีสี่หูมีห้าดวงตาฮะสภาพแบบนี้
คือที่ภาคเหนือเนี่ยจะเป็นรูปสันแบบนี้เลยสี่ขายืนแบบนี้
แต่ว่าที่เห็นเมื่อกี้นี้ที่นนทบุรียืนสองขาใช่ไหมฮะ
เจตนาเนี่ยที่แปลงกลายลงมาต้องการจะมาทดลองใจชาวนา
จากพระอินทร์รูปงามแปลงมาเป็นสี่หูห้าตาเป็นเหมือนหมี
แล้วชาวนาเห็นก็ตกใจหลังจากนั้นก็เหยียบย่ำทำลายไร่นาของชาวบ้านชาวบ้าน
หลายคนไม่พอใจไปทำร้ายไปตีแต่มีชาวบ้านคนหนึ่งเป็นชาวนาครับ
ไปช่วยอุ้มสี่หูห้าตาไปเลี้ยงดูประคบประงมเห็นเขาเจ็บโดนตีไง ค่ะ
เอาอาหารมาป้อนไม่กินเลยฮะทำยังไงดี
สักพักเขาตัวสั่นเหมือนหนาวก็เลยจุดไฟจุดไฟให้เอาถ่านใส่เติมไฟเข้าไป
ในช่วงกลางคืนครับไล่ความหนาวพระอินทร์แปลงมาเป็นสี่หูห้าตา
เขาเห็นเออชาวนาคนนี้ดีฮะมีเมตตามีกรุณานะเนี่ย
ก็เลยทำยังไงรู้ไหมฮะ ตำนานเล่าว่าแบบนี้นะ
หยิบเอาถ่านร้อนในกองไฟใส่ปากเลย
ชาวนางงเลยไม่ร้อนเหรอนั่นน่ะแล้วพอตื่นเช้ามาถ่ายออกมา
หรือว่าอึออกมาเป็นทองคำครับ ให้ทองคำคือกินถ่านแล้วถ่ายมาเป็นทองคำ
ชาวนาดีใจมาก ย้ำว่านี่คือตำนานและความเชื่อชาวล้านนา
สืบทอดต่อกันมา ล่าสุดหลายคนก็เลยไปเช่าถ่านแบบนี้
ลองฟังฮะ แต่จริงๆแล้ว

เป็นศีลห้าตาเนี่ยก็คือศีลห้า

ก็สี่หูก็คือพรหมวิหารสี่
ก็คือลงมาเนี่ย
ลองใจคนให้ให้ดูว่ามนุษย์เราเนี่ยจะมีความเมตตา

แต่จริงแล้วก็คือปริศนธรรมอีกอย่างก็คือ
ทองเนี่ยกว่าจะหลอมออกมาเป็น รูปประพันธ์สวยๆได้

ก็คนเราก็คือต้องมีความอดทน

แต่ว่าถ้าไม่มีลงลงมือทำ
แล้วก็ไม่อดทนต่อสิ่งที่เราจะทำ
การงานอะไรก็ไม่สำเร็จอะไรประมาณนี้
แฝงกุศโลบายด้วยครับกุศโลบายทางธรรม
สี่หูก็คือพรมวิหารสี่เมตตากรุณามุฒิตาอุเบกขา

และที่ถ่ายจากฐานมาเป็นทองคำคือต้องอดทนผ่านเบ้าหลอมต่างๆ

บอกตั้งใจมาขอพรขอโชคลาภ
ในขณะที่คุณนัทชาครับวันนี้เอาถ่านมาแก้บนร้อยถุง
ถูกเลขท้ายสามตัวงวดล่าสุดสิบหกสิงหาครับ

ตรงเลยเหรอ ได้ได้เงินมาเท่าไหร่ ใช่ค่ะ
ประมาณห้าหมื่น ห้าหมื่น

ทีนี้ครับทีมข่าวของเราก็ไปตรวจสอบ เพราะอย่างที่บอกว่าเทพสี่หูห้าตาหรือแมงสี่หูห้าตาต้นตำรับมาจากล้านนาเป็นความ เชื่อชาวล้านนานะครับ ค่ะ
วัดพระธาตุดอยเขาควายแก้วที่เชียงรายครับเขาบอกว่าที่นั่นเนี่ยก็มีองค์เทพสี่หูห้าตาด้วยนะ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
พอรู้ว่าแมงสี่หูห้าตาถ่ายเป็นทอง เนี่ยเขาก็ดูแลปฏิบัติตนเป็นอย่างดีนะอืม ดูสี
เฝ้ารอทองคำเก็บสะสมเป็นสมบัติและเอาไปขอลูกสาวเจ้าเมือง
ครองแผ่นดินเป็นพระราชาปกครองไพร่ฟ้าด้วยความสงบสุขร่มเย็น
เป็นเหมือนภาคต่อจากเรื่องที่อาจารย์สุบินบอกนะฮะ
และอย่างที่บอกครับแฝงไปด้วยกุศโลบายทางธรรมด้วย

ปัจจุบันที่วัดพระธาตุดอยเขาควายแก้วมีการสร้างรูปจำลองต่าง
แมงสี่หูห้าตาเอาไว้เพื่อให้ผู้ที่มาเที่ยววัดเนี่ยได้กราบไหว้บูชา
และก็เป็นความเชื่อว่าจะให้โชคให้ลาบนะครับ
อย่างที่บอกนะ นอกจากสี่หูและห้าตาแล้วเนี่ยขาทั้ง
สี่สะท้อนแฝงไปด้วยกุศโลบายคืออิทธิบาทสี่
ฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสา หางคือเหมือนเปรียบ
กับสติปัญญาและลำตัวเหมือนกับดวงจิตของคนเนี่ยนะฮะ
ก็คาดว่าน่าจะมีคนแห่ไปกราบไหว้ขอพรกันเยอะ
เม็ดเงินเข้าประเทศได้อีกทางครับ